นี้ให้ดูเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นค่ะรถคันนี้เนี่ยขับมาเป็นกระบะนะ
แล้วแหกโค้ง พุ่งชนบ้านทะลุเข้าไปถึงห้องนอนครับ
แล้วห้องนอนนั้นเป็นห้องของเด็กวัยเจ็ดเดือนด้วยค่ะ
ภาพจังหวะพุ่งชนเมื่อกี้น่ากลัวมากนะเนี่ยเต็มเต็มฝุ่นตลบแล้วเนี่ย
หมาวิ่งออกมาแบบนี้ ตรงนั้นคือเข้าบ้านไปแล้วเหรอ?
เข้าบ้านไปแล้วทะลุตัวบ้านแล้วก็ทะลุไปถึงห้องนอนเลยค่ะดอม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกวันที่ยี่สิบเจ็ด
พฤษภาที่ผ่านมานะคะที่บ้านหนองแวงตำบลดอนกอกอำเภอนาโพของบุรีรัมย์
กล้องวงจรปิดน่ะจับภาพได้คุณผู้ชมกระบะคันนี้เขามาเร็วมากๆนะ
เสียหลักหลุดโค้งไปพุ่งชนบ้านหลังนี้แล้วจุดตรงนั้นมันเป็นทางโค้งค่ะ
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบดูอะเดี๋ยวดูตอนเช้าหน่อยโอ้โห อันนี้เป็น
เสาใช่ไหมเนี่ย แล้วดูสิมันหักออกขาด เออหลักอะไรสักอย่างนะ
เหลือเหล็กเส้นเห็นเหล็กเส้นข้างในเลยแล้วไปดูสภาพบ้านหน่อยค่ะ
เป็นบ้านชั้นเดียวด้านที่หน้าบ้านเนี่ยโอ้โห ใช่ โอ้นี่ไงเตียงนอน

เจ้าของบ้านบอกแบบนี้ตอนนั้นนะนะทุกคนเข้านอนหมดแล้วแล้วได้ยินเสียงดังมากๆที่ห้องนอนของหลานแล้วหลานอายุเจ็ดเดือนน่ะคุณผู้ชมนาทีนั้นน่ะรีบลุกไปเลยนะไปคว้าตัวหลานอุ้มออกมาสะดุ้งตื่นตกใจกันทั้งบ้านเลยค่ะดูเวลาจากกล้องวงจรปิดเนี่ยมันประมาณห้าทุ่มนะคุณผู้ชมแล้วเจ้าของบ้านเล่าให้ฟังอีกบอกว่าปีที่แล้วนะมีรถแหกโค้งมาชนบ้านอะสองรอบปีที่แล้วสอง นี่ก็รอบที่สามแล้วอะแล้วหนักกว่าเพราะว่าชนมาถึงตัวบ้าน ครับ เออ อืม นี่ก็สามแล้วสิ